มีกรณีที่คนใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์เรื่องนี้เอาไว้

เป็นครูอยู่ที่โรงเรียนที่เกาะสมุยจังหวัดสุราธานีนะคะ
เขาบอกว่าหายตัวไปตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์
แล้วก็จะต้องแต่งงานกับแฟนนุ่ม ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้

เตรียมงานอะไรเอาไว้ครบถ้วนเรียบร้อยแล้วคุณภาคภูมิ
บอกติดต่อไม่ได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมา
คาดว่าหายตัวไปพร้อมกับครูที่เป็นผู้หญิงคนนึง

คือติดต่อคุณครูที่เป็นสาวธอมคนนี้ได้
แล้วก็นำตัวครูแป้งมาคืนเรียบร้อยแล้ว
แต่ครูแป้งก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรมาก

นำตัวครูแป้งไปเจรจาพูดคุยกัน
เรื่องที่ครูแป้งจะแต่งงานแล้วเรื่องที่ครูแป้งท้อง

ครูแป้งมีชื่อว่านางสาวจันจิราใจงามนะคะ
เป็นครูโรงเรียนวัดบุญธริการามอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
หายตัวไปแบบปริศนาค่ะระหว่างที่เดินขึ้นเรือข้ามฟาก
กลับขึ้นฝั่งสุราธานีครอบครัวก็เลยเป็นห่วงมาก

ติดต่อได้ล่าสุดก็คือช่วงเที่ยง
ของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์หลังจากนั้นครูแป้งหายไป
แล้ววันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้วันอาทิตย์นี้
จะต้องแต่งงานแล้วนะคะกับแฟนนุ่มชื่อว่านายวิรัตปานสัง
ทุกอย่างไว้พร้อมหมดแล้วแต่หายตัวไป
คุณแม่เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
คุณแม่ของครูแป้งชื่อว่าคุณแม่เยาวรัฐนะคะ
คุณแม่บอกว่าครูแป้งเนี่ยไม่ได้ไปสอน

พอถามที่โรงเรียนครูแป้งก็หายไปไม่ได้ไปโรงเรียนด้วย
คุณแม่ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพบผุด
ตำรวจก็ไปดูห้องพักของครูแป้งค่ะ
ในห้องเนี่ยมีร่องรอยเหมือนการต่อสู้นะคะ ครับ
การ์ดแต่งงานถูกฉีกขาดด้วยโอ้โห
มีเสื้อผ้ามีของใช้ของครูแป้งอยู่ครบ
กระเป๋าเสื้อผ้าก็อยู่คือกระเป๋าเสื้อผ้าเนี่ยเหมือนเตรียมพร้อมเดินทางอะค่ะ
แล้วก็เหมือนกับชาร์จแบตโทรศัพท์

คุณแม่บอกว่าพอถามคนแถวนั้นเนี่ย
เขาเล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงคนทะเลาะกันในห้อง
ญาติก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นครูธอมคนนึงแน่เลย
ธอมคนนี้มาติดพันธุ์ครูแป้งอยู่
ทั้งที่ครูแป้งก็บอกไปแล้วมีแฟนแล้วมีแฟนแล้ว
ก็พอติดต่อครูธอม

สุดท้ายเที่ยงวันนี้คุณผู้ชมคะ

เจอคุณแม่เยาวรัฐก็เนี่ยค่ะก้มลงกราบ
แล้วก็กอดแม่ร้องไห้อยู่บนตักแม่

ใช่ค่ะแม่ก็เนี่ยปลอบใจรูปหลังญาติญาติ
เพื่อนก็มารวมตัวรอกันอยู่ที่บ้าน

ครูแป้งกลับมาปลอดภัย
ก็ถามครูแป้งครูแป้งก็บอกแม่สั้นว่า
ครูธอมหรือครูสาวหล่อโรงเรียนเดียวกันนี่แหละ
พามาส่งที่ปากซอย

แล้วก็ไม่ให้รายละเอียดอะไรเพิ่มเติม
แต่ว่าผู้สื่อข่าวรายงานแบบนี้นะคะว่า
ครูธอมก็ติดต่อได้แล้วนะคะ
ครูธอมคนนี้บอกว่าไม่ได้ลักพาตัวครูแป้งไปนะ

พาไปปรับความเข้าใจกันสองคน
ที่สถานที่แห่งหนึ่งในอำเภอเมืองสุราธานี
ธอมบอกว่าก็อยากจะปรับความเข้าใจกัน
เรื่องที่ครูแป้งกำลังจะแต่งงาน
แล้วก็เพิ่งรู้จากปากครูแป้งว่า

ใช่ครูธอมก็เลยพาครูแป้งมาส่งที่บ้าน
เนี่ยค่ะส่วนคุณครูที่เป็นธอมที่พาตัวครูแป้งไปเนี่ย
ก็ข้ามกลับไปทำงานต่อที่โรงเรียนเกาะสมุย